เป็นวันที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไป
ใต้ทะเล โนราจบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสี่รอบ
รอบที่หนึ่งจำนวนเก้ายก
รอบที่สองโจทย์เพลงพิเศษจำนวนหนึ่งยก
รอบที่สามจำนวนเก้ายก
และรอบที่สี่ประชันทีม

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น

น้องโจเซจากทีมสามหนุ่มสามซ่า
ใช้ลูกคอและเสียงเพราะลื่นหูขวาหนึ่งคะแนนไปครองก่อน
วันนี้ทีมเสือคนละถ้ำจะทำคะแนนตีเสมอได้หรือไม่
ต้องมาลุ้นกันต่อในร้องได้ยกกำลังซ่า
สวัสดีครับ

เข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดีที่จะมาสู้ในร้องได้ยกกำลังซ่า
คณะกรรมการทั้งสามท่านรอพบกับคุณผู้ชมอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้พี่หอยพี่โตและพี่ฝนครับ

สวัสดีครับ

คู่ที่สองคงจะพร้อมแล้วนะครับในตอนนี้นะฮะ
รอบที่หนึ่งยกที่สองเปิดศึก
ในยกที่สองนี้นะครับน้องฟาริสนะครับเลือกเพลงวานเกยตื้นนะครับของกันกันนะครับ
เพลงป๊อปฟังสบายนะครับ

เพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงดังของพี่กันกันเลยนะครับ

ก็เลยอยากเอาเพลงนี้ครับมาโชว์เป็นที่นี่ที่แรกด้วย
ส่วนน้องจ๊ะจ๋านะครับเลือกเพลงน้ำตาโนรานะครับผม
โอ้โหเป็นเพลงใต้นะครับของอาดวงจันทร์สุวรรณีนะครับ

เพราะว่าหนูฟังมาตั้งแต่เจ็ดขวบแล้วค่ะ
หนูเป็นคนใต้แล้วเพลงมันก็ออกใต้ แนวใต้อ๋อ

สนุกแน่นอนครับสำหรับในยกนี้นะครับ

พร้อมแล้วลุยไป ไป
แป๊ก
สองคนนี้ลูกในยกนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ
จะเป็นการประชันกันระหว่างป๊อปเมืองกรุงนะครับ

ใครจะเป็นคนร้องก่อนครับ

เอาล่ะตอนนี้นะต้องส่งพี่เลี้ยงกลับสู่ห้องเด็กซ่าเลยครับ
คุณพี่แซคชุมแพครับขอบคุณครับ
รอบที่หนึ่งยกที่สองเริ่ม
ฟาริสเนี่ยนะครับเขาเป็นเด็กพิเศษมาก
เพราะว่าเขามีเชือกวิเศษติดตัวมา
เป็นเชือกที่คนธรรมดาเนี่ยมองไม่เห็น
ต้องมีตาทิพย์แบบฟาริสเท่านั้นครับ

ขอโทษนะ คุณกุ้งเรียนการแสดงจากไหนมาครับ

อะ ยี่

ผมไม่นึกเลยว่าคุณจะเป็นคนนิสัยแบบนี้

ไม้อะไรคะ

อ่า โอ้ย อ๋อ

เอาแปรงขัดส้วมมาทำไมฮะเนี่ย
จริงแล้วรู้ว่าเขาเป็นเด็กพิเศษที่มีเชือกวิเศษติดตัวมาเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นผมได้ปรมาจารย์ขั้นเทพระดับโลกครับ
คนที่ฝึกมาพอๆกับฟาริสเลยครับ

สองท่านที่ว่านี้ก็คือขอเชิญปรมาจารย์ครับ
คุณหอยและคุณแซคครับ
แบกอยู่นานมาก เออ

มา ไหนไปอ๋อ

ไปอีก พี่หอยต้องการพี่เอช่วยไหมครับ?

สาม

หนึ่ง

แต่ต้องทำแบบนี้ต้องมีจินตนาการนะ

และจินตนาการของน้องฟาริสนี่ก็คือมาจากการแสดงอะไรลูก

ส่วนใหญ่จะเป็นเล่นละครมากกว่า
เล่นละครเวทีเล่นละครธรรมดาบ้างบ่อยครับ

ฟริสคิดว่าฟริสชอบทุกศาสตร์ของการแสดง
ไม่ว่าจะเป็นร้องเพลง ทุกอย่างอะครับ
วันนี้ฟาริสลูกหนูจะมาร้องเพลงอะไรครับ
วานเกยตื้นครับของพี่กันกันครับ
เอาละมาฟังบทเพลงเพราะจากน้องฟาลิสในบทเพลง

มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา
ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าจะเค
มันพยายามตามรักสามเชย
แต่สุดท้ายดันมาเกยตื้นน้ำตาย
จงจำไว้

อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ
และโปรดจงจำไว้
ทำไมถึงเสียใจ
เพราะเราทำตัวเราเอง
รักก็คือรัก

เธอถามชาวประมง
ก็คงไม่เข้าใจ
เพราะฉันนั้นเป็นวาน

ใจสลายแหลกลงไป
ใต้ทะเล อ้ออ้อ

ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อน
แม่บังอ้อนเจอทำร้ายจนอกตรม
ดวงใจของฉันช่างแสนระบม
ด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ
ปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เหลียวแล
ปล่อยฉันเกยตื่นตายและฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ
กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่า

ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง
เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
ว่าฉันนั้นเป็นวานที่เกย
ลืนน้ำตายใจสลายแหลกลงไป

เพราะฉันคือรัก ลงก็คือลง
ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
น้ำตายใจสลายแหลกลงไป
ใต้ทะเล ช่วยตบมือกันหน่อยได้นะครับ ขอเสียงคนรักวาฬเกยตื้น
ครับผม เพราะรักก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เกิด
น้ำตายใจสลายแหลกลงไป

เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายแต่สุดท้าย
ต้องมาตายเพราะรักเธอ เปิดเกยตื้นครับจากปารีสนะลูกมาดิโถไอ้หนู เออลงทุนมากเลย
ตื้นเกยตื้น พี่หอยเลยเป็นไงบ้างพี่ คือเพลงเพลงนี้ต้องบอกได้

เมือง แล้วบอกเลยเพลงนี้ไม่ได้ไม่ได้ร้องยากมาก
แต่มันอยู่ที่ที่การ control เสียงแล้วก็การเอื้อน
แล้วเมื่อกี้เขาเขามีการ ad-lib โน้ตบางโน้ต
เป็นวานที่เคยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เฉียบมากแล้ว ก็ไพเราะมากสุดยอดมากขอบคุณครับจ้ะ นะครับขอบคุณพี่หอยครับ พี่ฝนจ้ะ ฟาริสเก่งมากลูกแล้วก็ในการแสดงของเขาเนี่ยมันไม่เคอะเขิน
อยากจะเดินมาอยากจะมาจีบพี่ฝนอยากจะมายิ้มให้พี่ฝนอยากจะไปยิ้มให้เจ๊
เก๋เหรอเขาก็ไปเขาจินตนาการแล้วแม้กระทั่งตอนจบเขาจะแบบนี่ นี่คือจินตนาการของเขา คือแบบอุ้ยเด็กแค่นี้คือเขาเก่งข
ขนาดนี้เลยเหรอ ยกนิ้วให้เลยสุดยอด พี่โตครับ ครับ เมื่อกี้รู้สึกว่า

คนที่จะมายืนอยู่ข้างหน้าในฐานะศิลปิน

พี่กลายเป็นชอบที่ผิดเล็กผิดน้อย
พี่กลายเป็นชอบว่าพี่รู้สึกว่ามันมันเห็นธรรมชาติของฟาริส
ว่าฟาริสไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ต้องการให้มัน perfect

ทุกคนที่นั่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้ว

ก็เลยรู้สึกว่าวันนี้ฟาริสทำได้ดีมาก
เหมือนเหมือนเราเป็นแฟนคลับมา meeting กับ

รู้สึกเหมือนเป็นออปป้าฟาริสนิดนึงครับ
ดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย

นั่นมันเพลงของสามหนุ่มสามซ่านะ

แต่กรรมการอย่าเพิ่งเทใจไปให้ทีมสามหนุ่มสามซ่านะครับ
รอชมของพี่เจ๊จ๋าก่อนนะครับ
อย่าลืมเชียร์ทีม เสือคนละ

น้องฟาริสพี่คนโตของทีม
ใช้เพลงฮิตกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านวิวอย่าง
หวานเกยตื้นมาเรียกใจกรรมการไปก่อน
น้องจ๊ะจ๋าจะงัดกลยุทธ์ไหนมาสู้
ต้องชมกันต่อช่วงหน้าครับ
ลับที่คุณเปิดร้านชาชักมาลองถ่ายทอดให้เราดู

เหน็บชา
ก็คือรัก หลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
และคิวต่อไปนะครับถึงคิวของน้องจ๊ะจ๋าสาวใต้นะครับผม
มากับเพลงน้ำตาโนรานะครับของพี่ดวงจันทร์สุวรรณีนะครับ
จะร้องได้ดีสักแค่ไหนไปชมกันเลยครับ

เป็นสาวใต้อยู่จังหวัดอะไรนะคะลูก?

นครศรีธรรมราชทักทายกับแฟนนครศรีธรรมราช
แล้วก็คณะกรรมการเป็นภาษาใต้อีกสักนิดนะลูก

สวัสดีค่ะ น้องจ๊ะจ๋านะคะ
ให้ฟังที่อยู่ภาคใต้ที่ดูน้องจ๊ะจ๋าอยู่นะคะ
เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าด้วยนะคะ

จริงแล้วนี่มีพี่น้องกี่คนคะลูกจ้าจ๋าค่ะ

คนเดียวก็พอแล้วครับแค่เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดครับ

พ่อเป็นพนักงานสายการบินครับ
ที่บ้านก็ขายชาด้วยครับเป็นชานักร้องครับ

ชานักร้องก็เป็นแบบชาร้านชากาแฟเปิดเล็กๆครับ

ก็ไม่มีรายได้ก็ต้องพยายามดิ้นลนนะครับ
ให้เขาเป็นคนแบบร้องเพลงโชว์อะไรอย่างนี้ครับ

ชงชานี่ต้องเป็นเหมือนชงชาชักอะไรอย่างนี้ไหมแม่จ๋า

แม่แต่บอกเลยนะว่าชาชักนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะ
ที่บอกว่าดึงลูกค้าได้ดีมากเลยนะ

ผมมีผู้เชี่ยวชาญในด้านชาชักมานำเสนอ

เชิญผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของชาชักครับ

มันมีวิธีของมันนะครับ เวลาชักช้าครับผม

คือมันมีหลากหลายวิธีในการดึงดูดลูกค้านะครับ

น้องจะลองทำบ้าง
นี่ชักคนเดียวมันแค่พื้นฐานครับ
ปกติแล้วเราจะชักสองคนครับผม

ขอเชิญคุณเสนาหอยครับผม

พี่หอยก็ไม่รู้ว่าผม กับพี่ฝนก็ทำชาเป็นเออ
เฮ้ยจริงเอาหน่อยเอาหน่อย

เรากำลังสอนให้น้องแบบในร้านขายดีขึ้นใช่ไหมครับ

จริง ๆ แล้วถ้าพี่เป็นหนุ่มๆนะ พี่มานั่งมองตาจ้าจ๋าแค่เนี้ย

จ๊ะ

ของพี่ดวงจันทร์สุวรรณี
น้ำตาโนราจากน้องจ๊ะจ๋าครับ
อ่านจดหมายสีฟ้า
น้ำตาเพ็ญไหลย้อย
รักที่เฝ้ารอ
คอย
มาหลุดลอยหมดหวัง มาหลุดลอยหมดหวัง
ใจพี่เบารวนเร มาหักเฮวัง
รักสลายภายพัง ไม่คืนรังลับมา
ไม่คืนรังลับมา
จดหมายสีฟ้าจากหน้าถึงโนราเพ็ญ
ครั้งแรกที่เห็นตื่นเต้นลายมือจำได้
แต่พอเปิดอ่านน้ำตาก็ผ่านจะ

ลงท้าย ความหมายคือเขาขอลา
จดหมายหลุดมือ จบแค่นี้หรือรักเรา
ทุ่มใจให้เขาแต่เขาไม่เห็นคุณค่า
มาทิ้งง่ายๆเหมือนดังปะทรายบนผ้า
แค่เพียงจดหมายบอกลา

ส่งมาแทนหน้าของเขา
คมความเศร้าก้าวขึ้นเวที
สวมบทวันนี้เป็นกินรีโดนเผา
ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา
ร้องรำด้วยความปวดร้าวใครเล่า
จะมาเข้าใจ โนรา
จบลงต่างคนก็ตรงกลับบ้าน
เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้
ถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังรินไหล
ไม่รู้ที่ไปทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ

คมความเศร้าก้าวขึ้นเวที
สวมบทวันนี้เป็นกินนารีโดนเผา
ถูกพระเอกทิ้ง มันเหมือนเรื่องจริงของเรา
ร้องรำด้วยความปวดร้าว
ใครเล่าจะมาเข้าใจ โนรา
จบลง ต่างคนก็ตรงกลับบ้าน
เหลือแต่เพียงฉัน ต้องนั่งหลังม่านเดียวได้
ถอดรูปโนราน้ำตาก็ยังเรียนไหล
ไม่รู้ที่ไป ทางไหน ไม่ใครแล้วหนอ
โนรา
ขอบคุณค่ะ จากน้องจ๊ะจ๋านะครับ

ชื่นใจแล้วก็พอตั้งใจทำแล้วผลงานที่ออกมามันก็ดีนะคะ
แต่อาจจะดูเหมือนกับว่ามันมีความตั้งใจไปหน่อยเท่านั้นเองค่ะ

มันมีแบบว่าฉันจะต้องทำท่านี้อยู่นะจะต้องทำท่านี้อยู่
ถ้าตัดตรงนี้ไปได้นะคะคือเขาจะเนียนกว่านี้
แต่ต้องชื่นชมเลยว่ายิ่งร้องยิ่งดี
เหมือนขึ้นต้นยังไม่เท่าไหร่เหมือนเขายังประหม่าสั่นๆเคลืออยู่
แต่พอเหมือนเครื่องเขาติดนะคะโอ้โหอารมณ์ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
จ้าจ๋ามีของดีอยู่ในตัวแล้วเสียงจ้าจ๋ากังวานมาก
พี่ฝนเป็นคนลูกทุ่งได้ฟังเด็กขนาดนี้ร้องเพลงลูกทุ่งมันชื่นใจ
พี่ว่าจ้าจ๋ามีครบรูปลักษณ์ภายนอกเสียงได้ basic การร้องเพลงก็ดี
พี่เห็นเหมือนพี่ฝนเป๊ะเลย พี่รู้สึกว่าพอเราตั้งใจกันไปปุ๊บ
มันทำให้มันมันไม่ค่อยธรรมชาติ แต่นอกจากเรื่องนี้เนี่ย
การร้องการ basic การร้องการเอื้อนเก็บอะไรเนี่ยดีหมดเลย สู้ๆนะคะ
คือเพลงนี้เพลงน้ำตาโนราเนี่ยมัน โอ้โหร้องยาก
ผมขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่ก่อนขอบคุณแล้วกัน
ขอบคุณที่สอนให้น้องจ๊ะจ๋ารู้สึกรักแล้วก็ภูมิใจในอัตลักษณ์ของของคนไทยที่เป็นภาษาถิ่น
ชื่นชมตรงนี้จริงๆแต่เพลงนี้ร้องยาก
แต่น้องก็ก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ผมว่าจ๊ะจ๋าเนี่ยเป็นคนรู้จักเลือกนะครับ
เลือกเพลงที่เหมาะกับสำเนียงตัวเองมาใช้เนี่ย

ก็อย่าลืมให้คะแนนและเชียร์พวกเรา
ทีม สามหนุ่มสามซ่าด้วยนะครับ
น้องจ๊ะจ๋าเลือกเพลงยากหวังได้คะแนนความยากของเพลง
กลยุทธ์นี้จะสำเร็จไหมช่วงหน้ารู้ผลกันครับ

ฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
มความเศร้าก้าวขึ้นเวที

การแข่งขันมันผมว่ามันเพิ่งเริ่มต้นนะครับ

ผิดผิดถูกถูกหลุดหลุดอะไรประมาณนี้ครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องทั้งหกคนนะครับ

ทีมสามหนุ่มสามซ่าได้คะแนนสะสมนำไปหนึ่งคะแนนนะฮะ
ตอนนี้ที่ต้องการคะแนนตามมามากที่สุดก็คือทีมเสือคนละถ้ำ
ยกที่สองนี้ทีมที่ชนะนั้นคือทีม
อุ้ยมือเย็นเจี๊ยบเลยลูกเต้นเหรอ หนาวไม่ได้ก็เย็น
เหลือคนละเท่าเหลือคนละเท่า
ซิว่า สามหนุ่ม
ซ่าจะคว้าคะแนนสะสมนำไปอีกหนึ่งคะแนนหรือเสือคนละถ้ำจะคว้าคะแนนมาให้เสมอกันได้ในยกที่สองนี้ ยกที่สอง

ชนะในยกที่สอง

รู้สึกเหมือนโจเซ่เลยครับเข้าใจความรู้สึกเลยครับ

แต่พอรู้ผลก็โล่งอกครับ

ทีมสามหนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่

ส่วนทีมสีชมพูเสือคนละถ้ำ
ยังอยู่ที่ศูนย์คะแนน
น คุณผู้ชมครับเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยนะครับ
เพราะเขามาสู้เพื่อบ้านเกิดศึกครั้งต่อไปครับคุณผู้ชม
ในยกที่สามทีมไหนจะเป็นฝ่ายได้คะแนนสะสมจากคณะกรรมการ
ในร้องได้ยกกำลังซ่า
ทำให้กรรมการต้องตัดสินใจเทหนึ่งคะแนนในยกนี้
จะตีไข่แตกไหมต้องมาเป็นกำลังใจให้เด็กกันครับ

พอได้ร้องจริงๆเนี่ยก็ผิดไหมก็ผิดครับ

เป็นกำลังใจให้พี่ฟาริสต่อนะคะ

ร้องได้ยกกำลังซ่า ขอโทษทีนะคะที่ใช้คำนี้
โคตรเก่งเลยค่ะทั้งคู่เลย
จากนี้จะมีเราทุกคืนไม่เคยเงียบเหงา
มีเธอเป็นเสียงเพลงในใจ ไม่ว่าจะนอนอะไรอะไร
ยังไงก็เจอหัวใจปล่อยให้เธอ
เจไหนได้เจอขึ้นมานั่งนอนเดิน
เรื่องลูกสะใภ้นี่ให้ป๊าช่วยคิดด้วยนะ